สัปดาห์ที่แล้วสำหรับเลขคลิกชีวิต
ที่จะคุยกับอาจารย์ที่คุยกับอาจารย์ปอไปแล้ว
เป็นเรื่องของตัวเลขที่จะหนุนเรา
ให้มีคุณสมบัติพร้อมที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนงานเลื่อนตำแหน่ง
ก็ดีนะสิแต่คราวนี้เห็นบอกมีเลข

ศัตรูขวานผ่าซาก
อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงไม่ฟัง ใครยึดตนเองเป็นหลัก อ่า

นั่นน่ะสิไม่อยากให้มีตัวเลขเหล่านี้นะคะ
รวมทั้งตัวเลขไหนที่มีแล้วจะไม่ทะเลาะกับคนอื่น
เพื่อนพ้องโดยเฉพาะไปทะเลาะกับผู้ร่วมงานแล้วก็หัวหน้างาน
เดี๋ยวติดตามพร้อมกันกับเลขคลิกชีวิตกับอาจารย์ปอ
อาจารย์ปออยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับอาจารย์ปอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันก่อนเลยนะนี่
โอ้โหมากันแต่เช้าแบบนี้แล้วก็มีเลขแบบนี้มาด้วย
คือสัปดาห์ที่แล้วได้ไปแล้วแต่ว่าจะรออาจารย์สัปดาห์นี้ต่อ ครับ
ได้รวบเลขทีเดียวแล้วไปหาเลขทีเดียว
ครับ ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ที่เราคุยกันไว้ว่า
เลขอะไรที่จะทำให้คนคนนั้นไม่น่ารักไม่น่าคบ อื
ไม่น่าสนับสนุนเลย รอเลย รอเลย

ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆนะคะ ก็ ครับ
กลุ่มเลขสร้างศัตรู ศัตรู สร้างได้ยังไงอ่า สร้าง ศัตรูก่อนอ่า
ก็ คือทางปากอย่างเช่นที่คุณบุ๊กได้พูดก็คือขวานผ่าซากอือฮึครับ
พูดอะไรก็ไม่สนใจใครเลยพูดไปเถอะ

ไม่ได้มองเลยว่าเขาก็ตั้งใจทำมาขนาดนี้นะคะ

อย่างเลขสามเป็นเลขของการบ้าพลังอย่างที่เคยบอกเป็นเลข นักรบเนาะอ่าฮะ

ในเมื่อถ้าเกิดคนที่พูดจาด้วยอ่าอารมณ์ชอบต่อสู้

พูดไปก็ลืมพูดไปก็ลืมว่าแบบเราจะทำร้ายใครหรือเปล่า

จะเป็นเลขของคนที่มีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง
ชอบเหวี่ยงจริงเลยนะเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ หนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ ขึ้น ลงลง ครับ
ก็ต้องบอกว่าคนที่อยู่ใกล้
คนที่เป็นเพื่อนกับเขาเนี่ยจะเดาทางเขาไม่ถูก ครับ
รู้สึกคุยด้วยก็เอาเดี๋ยวกำลังชมชมอยู่ ดี อ่า
ไปพูดผิดหูนิดเดียวหันมาปี้ใส่เราแล้ว อ้าวทำไม
อารมณ์แปรปรวนอย่างรวดเร็วจังเลย
ไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้าง
เขาก็ไม่ค่อยชอบหรอกค่ะใช่ไหมคะ
คุยด้วยแล้วไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะแล้วก็มาถึงเลขที่ว่ายึดมั่นในตัวเองเป็นหลัก
ใครพูดอะไรมาไม่ฟังแอบเถียงแอบเถียงอยู่ในใจ
พอทนไม่ไหวก็ระเบิดพูดคำคำนั้นออกมา
นั่นก็คือ หนึ่งสามสามหนึ่ง
เลขนี้จะเป็นเลขของการท้าตีท้าต่อยนะคะ
อย่างเช่นไปตามสถานบันเทิงต่าง

โอ้โห เข้ากระแสเลย
อินเทรนด์เข้าข่าวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐมาก
ให้ระวังเลยเพราะว่าเลขนี้นอกจากจะเป็นเรื่องของการ
ที่ไม่ไม่ดูแลตัวเองในเรื่องคำพูดเรื่อง อารมณ์ ครับ
เรื่องการที่แบบยึดยึดมั่นตัวเองเป็นหลัก ไว้เนี่ยอือฮึ
เลขนี้จะมีผลต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย
เนื่องจากไม่ไม่ระงับอารมณ์เลย

บานปลาย ได้ค่ะ เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ครับค่ะ
นี่คุณผู้ชมมีเลขอะไรที่สงสัยถามอาจารย์ปอ

เลขของกลุ่มยอมหักไม่ยอมงอ
เลขนี้นะคะเดี๋ยวขอใส่ยาวเลย
ครับ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ สามแปด ศูนย์ แปดแปดศูนย์
สาม แปดแป อ๋อ แปดมาเลยนะ

ค่ะ กลุ่มเลขนี้นะคะต้องบอกว่ามีส่วนประกอบเป็นเลขแปดอืม

จะเป็นเลขของความที่มีอำนาจบารมี มี ความลุ่มหลงในตัวเอง ครับอ่าฮะ
สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ในเมื่อรวมๆกันอยู่เนี่ย

แต่ถ้าในวันต่อไปคุณล้มขึ้นมาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
คนที่คุณเคยไปใช้อำนาจบังคับบีบบังคับเขาเนี่ย

มีอำนาจแต่ไม่ได้รับความศรัทธา
อีกกลุ่มนึงเลยค่ะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ครับครับ
เป็นกลุ่มของเลขเก็บกดความรู้สึกจนกระทั่งระเบิดออกมา ครับ
เป็นชุดเหมือนกันนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ ค่ะ หนึ่งเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อะไรที่เกี่ยวกับเจ็ดคะ
ใช่ค่ะเจ็ดนี่นะคะจะเป็นเอ่อพลังของดาวเสาร์
พลังแห่งความมานะ บากบั่นรับ ผิดชอบสู้ตาย อืม ค่ะ
สู้ ตายไม่ว่าโครงการนั้นจะสั้นหรือจะยาวจะยากหรืออะไรก็ตาม อือฮึ
จะทำให้ได้หมด แต่อย่าลืมว่าในสิ่งเหล่านี้

คุณคาดหวังมากขนาดนี้จะเกิดความทุกข์
ความกดดันขึ้น ใช่ เครียด งานเยอะรับมาเยอะ
ใช่ แล้วพอวันหนึ่งที่ทนไม่ไหว ระเบิดออกมารุนแรง กว่าคนปกติครับ
ที่ปกติเรามีอะไรเราก็จะบ่นบ่นบ่น มันก็คลายใช่ไหมคะ อือฮึ

เพราะคิดว่าเราจะต้องทำให้มันได้สำเร็จ
แต่พอถึงวันนั้นมันไม่สำเร็จระเบิดแรงมาก
ทั้งเก็บทั้งกดระเบิดออกมาตูมโอ้โหตายหมดเลย
รวมถึงตัวเองด้วย ตัวคนที่ระเบิดด้วยนะฮะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเลขที่ใครคุยด้วย
ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ต้องมีความน่ากลัวอยู่ในตัว
ไม่ว่าจะเป็นความเก็บกฎไม่ว่าจะเป็นความบ้าอำนาจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากของอารมณ์
แล้วก็ความมั่นใจในตัวเองเกินไปที่ไม่ยอมฟังใครเลย
โอ้โหนี่ต้องเฉพาะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำหรือเปล่า

คน ค่ะ เพราะว่าแน่นอนแหละไม่มีใครชอบหรอก อ๋อเหรอ ครับ
คนที่ พูดจาไม่ดีใส่เขาใช่ไหมคะเออครับ
ไม่มีใครชอบหรอกที่ว่าอยู่ดีๆ ก็ระเบิดตุ้มขึ้นมา

ส่วนในสัปดาห์หน้าอาจารย์ปอเห็นบอกว่าจะมีเลข

ไม่ได้แจกกันมาหลาย สัปดาห์แล้ว นะคะ ครับเออเออใช่ใช่ ใช่ฮะ

ซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณบุ๊คเป็นคนวางกติกา

ก็เกี่ยวกับตัวเลขที่อาจารย์ปอบอกวันนี้แหละนะ
อะไรที่อยู่บนกระดานอะไรที่อยู่บนหน้าจอนี่แหละนะครับ
แต่ว่าครั้งหน้าอาจารย์บอกไว้ก่อน

แต่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมและเราอยากรู้นะคุณ

ไหนก็พูดถึงเรื่องของ การเป็น ผู้นำ แล้วนะฮะ อ๋อ ได้เลย อ่า
ผู้นำผู้บริหารหัวหน้างานควรจะมีเลขอะไรบ้าง

จะเน้นไปทางผู้นำระดับสูงก่อน

เดี๋ยวมาติดตามครั้งหน้าแต่หนังสือนี้ขอไว้เลยครับอาจารย์ ได้เลยค่ะได้เลยอันนี้

ติดตามให้ดีแล้วก็ตารางนี้นะคะ
อย่าลืมนะคะจำให้ดีด้วย
ต้นช่วงหน้าเราจะมาถามกันเลยให้คุณผู้ชมตอบทางไลน์ผ่านหน้าจอเข้ามาเลยนะครับ
ส่วนช่วงนี้ขอขอบคุณอาจารย์ปอเลขคลิกชีวิตด้วยอาจารย์ปอครับ